เหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งแถวฉะเชิงเซานะฮะ

โอ้โหคือเดี๋ยวนี้ทำไมโจรขโมยมันเยอะจริง

อะไรคว้าได้หยิบได้คือขโมยไปอะ
นี่เครื่องพ่นยาค่าย่ายังเอาเลยฮะ

นี่ฮะเอาไปแล้ว ทีแรกเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ย สวมแมสทำที
เหมือนเดินคุยโทรศัพท์มือถือ คงจะใช้จังหวะนี้เนี่ยฮะ ดูไปดู
มาตรงพื้นที่บ้านตรงนี้นะครับแล้วไปเห็นเครื่องพ่นยาฆ่า
ย่านะฮะแล้วก็ยกไปเลยนะครับนี่ฮะผู้เสียหายก็คือคุณวิชัยนะครับ
น้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า นี่ไปแล้ว เครื่องใหม่เพิ่งซื้อมาด้วย
คือวันนี้กะว่าจะเอามาใช้งาน ปรากฏว่าเอ้าหายไปแล้ว ค่ะ
แล้วหายไปตั้งแต่สามวันก่อนนะครับ คือเจ้าของเขาก็ไม่คิดว่า
วางไว้ในบ้านอย่างนี้จะมีคนมายกเอาไปไงฮะ
ท้วมหน่อยสวมแมสนะครับทำทีเป็นเดินคุยโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็หยิบของไปเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองตั้งแต่คืนวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยทางเจ้าของร้านบอกว่า คือวันนั้นเนี่ยนะ
ปิดร้านเข้านอนซึ่งไม่รู้ว่ามันหายไปนะครับ
จนมารู้วันนี้ต้องการใช้เครื่องพ่นยาฆ่าย่ามันหายไม่รู้หายไปไหน
ก็เลยไปถามภรรยาว่าเห็นไหมที่เพิ่งซื้อมาใหม่อะ
ภรรยาก็บอกไม่เห็นเลยมาเปิดกล้องวงจรปิดที่ร้านดู
ถึงรู้ว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้มาเอาไปแล้วนะครับ
แล้วดูท่าทางรูปร่างหน้าตาแล้วไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะ
คือเจ้าของบอกว่าไม่คิดว่าวางไว้ในบ้านอย่างนี้ยังหายนะครับ
ตอนนี้ไปแจ้งความที่สพบังน้ำเปรี้ยวแล้วนะครับ
ลุงทราบได้ไงครับว่าของของหาย ดูว่ามันตั้งไว้นี้สองตัว
มันหายไปตัวก็ไปดูกล้อง อืม เขาเข้ามาประมาณกี่โมงครับ
ตอนนี้หลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะ ค่ะ
ที่ทางเจ้าของเขาเอาไปแจ้งความไว้ที่สพบังน้ำเปรี้ยว
ผู้ชายคนนี้ถ้าเห็นข่าวตัวเองก็แม่มายืมหรือยังไง
ตอนเดินดูก็เหมือนกับพยายามส่องพยายามดูว่าจะหยิบ
จะจับอะไรไปได้บ้างยืนเดินมองซ้ายมองขวาก้มมองอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไอ้โทรศัพท์คือคงกล่าวว่าถ้าเกิดเจ้าของบ้านเขาตื่นมาเห็น

เข้าบ้านผิดอะไรอย่างนี้แม่ผมเดินหาไม่รู้บ้านหลังไหน